เรามาฟังเรื่องราวของเพื่อนสนิทคุณแจ๊คแฟนฉันนะคะ

หลายคนก็สงสัยนะคะว่าเขาเลิกกันหรือเปล่า

ว่ายังสบายดีแต่ทั้งหมดทั้งมวลนะคะเราก็ยังไม่ได้รับการยืนยันจากปากทั้งคู่นะคะ
งานนี้นะคะผู้สื่อข่าวของเราไปเจอหนุ่มแจ็คแฟนฉันค่ะก็รีบคว้าตัวมาถามถึงเพื่อนซี่กันหน่อยนะคะ
ก็ถามหนุ่มแจ๊คเนี่ยว่าเออจริง ๆ แล้วมันเป็นยังไงกันนะ เรื่องนี้พอรู้ไหมนะคะว่าแบบ
ตกลงแน็กกับเก๋เนี่ยเก๋ไก่เนี่ยเขาเลิกกันหรือเปล่าค่ะ ซึ่งตาแจ๊คแฟนฉันเนี่ยก็บอกว่า
ส่วนตัวยังไม่ได้มีโอกาสพูดคุยกับหนุ่มแน็กเลย แต่คิดว่าน่าจะเจอกันวันที่ เจ็ด ตุลาคมก็คือพรุ่งนี้นะคะ
ในงานเปิดตัวภาพยนตร์ ยี่สิบ ปีหนังแฟนฉันนี่แหละค่ะ
ตอนนี้นะคะก็ทำได้แค่ให้กำลังใจกับทั้งสองฝ่าย
เพราะเรื่องความรักก็มองเป็นเรื่องของคนสองคน
เอาเป็นว่าไปฟังเสียงหนุ่มแจ๊คกันหน่อยค่ะ
ก็ ทราบอยู่แล้วครับเพราะข่าวดังอยู่
แต่ก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่าย
เพราะว่าเป็นเรื่องของเขาเราก็ไม่กล้าไปยุ่งอะไรมาก

เดี๋ยวจะเจอแน็กทีไม่แน่ใจว่าแน็กมาไหม

ก็เดี๋ยวคงให้กำลังใจอะไรอย่างนี้ครับ

ของทั้งสองฝ่ายเราก็เราก็ไม่กล้ายุ่งมากเท่าไหร่
เราไม่รู้ว่าณตรงนั้นมันคืออะไร

เพราะเราเรามองว่า
เป็นเรื่องของเขาสองคนอะไรอย่างนี้ครับ

คนซ้ายหรือคนขวาคือแจ๊คแฟนฉัน

จอมาได้เลย แต่น้องรถเบนซ์ คนขวาคือน้องรถเบ

แต่เอาจริงนะจับพิรุธแจ๊คแฟนฉันนะ

ปกติแจ๊คเขาเป็นคนเฮฮาสนุกสนาน

เคยเห็นแจ๊คเขาซีเรียสจริงจังก็คราวนี้แหละนะคะ
ฟังคำตอบพรุ่งนี้จากคุณแน็กชาลีแล้วกันนะคะ